แต่ว่าถ้าเปิดฟังอยู่นี่ฟังเรื่องราวของเด็กคนหนึ่ง
ที่เขาถูกมองว่าเป็นสุสาครหรือเปล่า
ทำไมล่ะ เพราะเขามีม้าคู่ใจแบบเป็นคู่ ม้านิลมังกรเหรอคุณ
นั่นสินะหลายคนเห็นภาพแบบนี้นะครับ
ก็โอ้โหนึกว่าน้องคนนี้สุดสาครแน่
เอาไปดูภาพกันทำไมใครถึงคิดแบบนี้นะครับ เห็นเด็กชายขี่ม้ามาไกลๆ คุณผู้ชมอย่าเพิ่งตกใจ นึกว่าสุดสาครหลุดออกมาจากวรรณคดีนะคะ เพราะนี่คือน้องจิ๊บหรือเด็กชายกิติกรวิมลวัย สิบสาม ปี นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง กำลังขี่เจ้าฟลุกม้าเพศผู้แสนรู้วัย เจ็ด ปี ไปโรงเรียนอนุบาลจังหวัดทหารบกลพบุรีค่ะ จุดเริ่มต้นความผูกพันของน้องจิ๊บกับเจ้า
เกิดขึ้นเมื่อสามปีก่อนที่สวนสัตว์ลบบุรี
ตอนนั้นเจ้าหน้าที่นำม้าไปบริการลากรถให้นักท่องเที่ยวในสวนสัตว์
แต่แค่แรกเจอเจ้าฟลุกน้องจิ๊บก็โดนใจ
อาสาเข้าไปดูแลเจ้าฟลุ๊กทั้งเก็บอุจจาระให้อาหาร

เจ้าของเชื่อใจและไว้ใจให้ไปอาศัยด้วยที่ฟาร์ม
ก่อนมอบภารกิจดูแลเจ้าฟลุ๊กให้กับน้องจิ๊บ
ด้วยความเต็มใจแบบไร้เงื่อนไข
ความผูกพันนับวันยิ่งทวีคูณ
ฟลุ๊กเป็นม้าที่น้องจิ๊บรักสุดในบรรดาม้าตัวอื่น
ไม่ว่าจะไปไหนน้องจิ๊บและเจ้าฟลุ๊ก
ก็จะไปด้วยกันเสมือนเงาตามตัว
แม้แต่การกินทั้งคู่ยังกินด้วยกันเลยค่ะ
เป็นภาพประทับใจให้กับผู้พบเห็น

พาผมไปไหนก็พาไปครับ

เพราะเจ้าของยินดีจะขายให้ในราคา สามหมื่นห้าพัน บาท

ในการเก็บเงินซื้อม้ามาเป็นเพื่อนคู่ใจ

ส่วนใครที่อยากจะช่วยสานฝันเด็กน้อยให้เป็นจริง

ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน